นกแอร์ยังเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
อันนี้อาจจะไม่โยงหรือโยงอีก
กับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่เกิดปัญหากับนกแอร์นะครับ
แต่ว่าการยกเลิกไฟล์ทอีก ยี่สิบ ไฟล์ทในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
คือวันอังคารนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
นายพาธีสารสินนะครับเขาบอกว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาที่มี
เพราะว่าเป็นการยกเลิกในสถานการณ์ปกติ
ในสถานการณ์ที่ให้เหมาะสม
ถูกต้องปรับตารางบินตามสถานการณ์
เออนะครับก็เป็นคำเปิดเผยนะครับ
ของนายพาธีสารถินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่นกแอร์ได้แจ้งล่วงหน้าถึงการยกเลิกทำการบินจำนวน ยี่สิบ เที่ยวบินในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนตารางการบินเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนตารางการบินตามปกติ

เพื่อให้เที่ยวบินทั้งหมดกลับมาเป็นปกตินะครับ

และความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลักครับ
แล้วก็นกแอร์บอกว่าถือว่าเป็นการปรับตารางบินแบบปกติ
ที่มีการปรับก่อนที่จะมีปัญหาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารมากที่สุดนะครับ

เพราะว่าเป็นการปรับเปลี่ยนตารางดังกล่าว
เพื่อให้กลับมาสู่สภาวะปกติได้เร็วที่สุด
โดยสถานการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้

แต่ว่าก็เป็นการปรับในภาวะที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ
ทางด้านของอธิบดีกรมเจ้าท่า

สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.
ก็คือนายจุราสุขมานพ
บอกว่าผู้บริหารสายการบินนกแอร์เนี่ย

เกิดปัญหาภายในองค์กรนะครับ

สายการบินนกแอร์ที่ประกาศยกเลิก ยี่สิบ เที่ยวบิน
โดยเส้นทางที่ได้รับผลกระทบเหล่านี้
ก็มีเส้นทางสายดอนเมืองภาคใต้เนี่ย
แปดเที่ยวบินนะครับแล้วก็อย่างเช่นดีกว่าอย่างเช่นคุณ

หาดใหญ่ดอนเมืองไปกลับเนี่ยนะครับ

ดอนเมืองตรังนะครับก็จะมีการยกเลิกในวันที่ ยี่สิบสาม
ส่วนสายเหนือนะคะดอนเมืองภาคเหนือสี่เที่ยวบิน
ก็จะมีไปกับดอนเมืองพิศนุโลก
แล้วก็ไปกลับดอนเมืองเชียงราย

อย่างดอนเมืองอุดรนะฮะดอนเมืองอุบลไปกลับมานะฮะ

แล้วก็มีดอนเมืองสกลนครดอนเมืองขอนแก่น
รวมทั้งสิ้นยี่สิบเที่ยวบินนะครับ

ตารางการบินบนเว็บไซต์นกแอร์นะครับ

ถูกยกเลิกยาวถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วก็ได้โทรสอบถามคอร์เซ็นเตอร์ของนกแอร์
ให้เหตุผลว่าเกิดจากปัญหานักบินไม่เพียงพอนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องฟังคุณพาธีเขาพูดนะ
เป็นการปรับในสภาวะปกติ
คือคุณพาธีเขามีการเสนอทางเลือกให้ด้วยนะคะ

เผื่อต้องถูกยกเลิกนะคะสามกรณี
กรณีแรกถ้าเกิดว่ายืนยันว่าเราจะเดินทางต่อ
ว่ายังไง ยี่สิบสาม กุมภานี้จะเดินทาง

สายการบินเขาก็จะมีการประสานขอที่นั่งจากสายการบินอื่น
เพื่อส่งคุณถึงจุดหมายปลายทาง
ส่วนกรณีที่สองถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเลื่อนออกไปเป็นการเดินทางวันอื่น
ไม่ใช่ ยี่สิบสาม กุมภานะ ก็ทำได้ค่ะ
สายการบินจะไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
และกรณีสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
กรณีที่ สาม ผู้โดยสารไม่ต้องการเดินทางกับสายการบินแล้ว
ก็สามารถแจ้งขอยกเลิกการเดินทางได้
ซึ่งทางสายการบินก็จะคืนเงินค่าตัวโดยสารให้เต็มจำนวน
ยังไงก็ตามสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้
คุณพาธีเขาบอกแบบนี้การปรับเปลี่ยนก็เพื่อไม่ให้ตารางการบินของนักบินแน่นมากเกินไปด้วย

นอกจากนั้นก็บอกด้วยค่ะว่าขณะนี้กำลังดำเนินการชดเชยให้แก่ ผู้โดยสารทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเที่ยวบินที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ซึ่งดิฉันเข้าไปดูในไลน์ของคุณพาธีไลน์ส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์เอาไว้ในหน้าโฮม
บอกว่าสำหรับการชดเชยผู้โดยสารวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะคะ
ตอนนี้คือมีผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ สามพัน กว่าคนใช่ไหม
ดำเนินการชดเชยไปแล้วกำลังรีบติดต่ออยู่
แต่ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารท่านไหนที่ได้รับผลกระทบ

อันนี้คุณพาธีเป็นคนโพสต์ข้อมูลนี้ลงในไลน์

ผู้โดยสารบางท่านก็อาจคิดว่าทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับ
แต่บางครั้งนะฮะคุณพาธีบอกว่าขอให้ผู้โดยสารติดต่อกลับไปด้วย
เพราะบางทีผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบเยอะ
อาจจะตกหล่นหรือว่าช้าเกินไป
เราก็สามารถใช้สิทธิ์ในการโทรสอบถามได้
ก็เป็นไปตามนโยบายนะคะ
ส่วนทางนายสมคิตจตุศีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าได้ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

ไม่ให้เกิดผลกระทบเหมือนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอีก

วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็เหตุหนึ่ง

แต่มันมีที่พันกันนิดนึงก็คือคุณ
บอกว่าจะไม่ให้นักบินมีตารางบินที่แน่นจนเกินไป

เกี่ยวข้องว่านักบินมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้